คุณผู้ชมมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะโทษพิษเศรษฐกิจดีหรือว่าจิตสำนึกของคนดีนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่ากำลังจอดรถไปเปิดประตู
แล้วมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาลงมาจากมอเตอร์ไซค์
กระชากสร้อยคอทองคำของเธอไปเลยนะคะ
น้ำหนักทองคำหนึ่งบาทมูลค่าก็กว่า สองหมื่น บาท
นี่ค่ะนี่นะคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
เธอพยายามวิ่งลงไปยื้อยุดฉุดกระชากถามว่าได้ไหมไม่ได้

เธอก็เลยเอาคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
เอามาโพสต์แล้ว ก็ ตา มหา โจรราย นี้ ก็ เลย ไม่ได้คิด อะไรอะ แต่ พอ
เธอเล่าบอกว่าขณะขี่รถจักรยาน

โดยเข้าประตูด้านหลังใกล้กับทางรถไฟ
แล้วลงไปเปิดประตูก่อนที่จะกลับขึ้นไปที่รถ
เพื่อที่จะเข็นรถเข้าไปด้านในบริษัท
ก็ถูกคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนค่ะ

คุณผู้ชมบอกมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้เป็นยานพานะกันหน่อยนะคะ

เธอบอกว่าเธอจดจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้
หลังจากนั้นก็มากระชากสร้อยคอทองคำของเธอไป
บอกว่าตกใจมากตกใจที่สุด
ตะโกนร้องให้คนช่วยพยายามยื้อยุดฉุดกระชาก

ก็สุดท้ายคนร้ายก็ได้สร้อยคอทองคำของเธอไปนะคะ

ว่าคนร้ายน่าจะเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิง

สร้อยคอทองคำล่อตาล่อใจ
ก็เลยขับรถสะกดรอยตามมาแบบนี้นะคะ
ล้มอีกเจ็บอีกทองก็ไม่ได้คืน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้ายนะคะอืมครับ